หมี่พันธุ์เป็นการดัดแปลงรสชาติของกินจากข้าวแคบให้อิ่มท้องมากขึ้น
ด้วยการนำเส้นหมี่ขาวมาลวกเส้นให้สุก และปรุงรสชาติอย่างง่ายด้วยเกลือ
แล้วจึงนำแผ่นข้าวแคบ มาห่อเส้นหมี่ที่ปรุงรสแล้ว
เป็นการห่อแบบเป็นแท่ง มีเส้นหมี่อยู่ข้างในข้าวแคบ
เป็นการม้วนพันอย่างง่ายไม่ต้องม้วนทบปลายทั้งสองด้านของแป้ง
ความร้อนจากเส้นหมี่ที่ผ่านการลวกจะทำให้แผ่นข้าวแคบที่แห้งมีความนุ่มขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน